อีกหนึ่งเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของอากาศร้อนเช่นเดียวกันนะฮะ
ที่จังหวัดชนบุรีมีคนขับรถกระบะไปส่งของ
จังหวะที่กำลังจะแซงคันหน้าเขาบอกว่าอากาศมันร้อนทำให้เขาวูบ
รถตกข้างทางไปเข้าไปในป่าเหตุการณ์นี้กล้องของกล้องหน้ารถที่ขับสวนมา
เขาเก็บภาพไว้ได้คุณผู้ชมเนี่ยฮะโอ้โหดูนะครับเนี่ยฮะตกลงไปเลย
คือเป็นจังหวะที่เขากำลังจะแซงพอดีคุณผู้ชม
นะครับก็เลยแบบรถเนี่ยพุ่งตกไปข้างทางแบบเนี้ยเนี่ยฮะจังหวะเนี้ยครับ เออนะฮะ เห็นเลย
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถยนต์ของรถที่ขับสวนมาพอดี
ก็ตีตู้แบบทึบหน่อยเอาไว้ส่งของแหละครับ
ทะเบียนต่อเต่างองูสี่เจ็ดหกสามกรุงเทพมหานคร
วิ่งอยู่บนถนนเส้นทางสายหนองหงบ้านบึงนะฮะ
ตำบลหนองหงษ์อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
อยู่ก็เสียหลักตกข้างทางไปแต่ว่าโชคดีหน่อยมันเป็นป่าย่า
หลังจากนั้นนายวิสานแสงเจริญนะครับผู้สื่อข่าวเพจชื่อดังแห่งหนึ่ง
ก็อยู่ที่ชนบุรีเนี่ยผ่านมาพอดีก็เห็นก็เลยลงไปช่วยครับ
คนขับคือนายสมชาติดอนประโคนจังหวัดเป็นชาวบุรีรำ
ก็พบว่าบาดเจ็บเล็กน้อยพาตัวไปนั่งพักอยู่ฝั่งตรงข้าม
แบบที่มันล่มนะฮะก่อนจะประสานกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ
เอาตัวออกมาก็นั่งพักกันหน่อยนะฮะ
จากการสอบถามนายสมชาติคนขับเขาบอกว่า
คือขับรถมาจากราชบุรี

กำลังจะเร่งเครื่องแซงคันหน้า
แต่แบบเขาบอกว่าอากาศมันร้อนมาก

แล้วก็บังคับรถไม่ได้รถก็ถลายไปฮะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าโชคดีว่าข้างเป็นป่าย่าเนอะ
มันก็ทำให้แรงกระแทกมันไม่ได้แรงมาก
เขาก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับ
แต่ก็ระวังด้วยกับเรื่องของสภาพอากาศนะคุณผู้ชมเนี่ย
เวลาขับไกลนะมันร้อนมันก็จะเพลียมันก็จะวูบได้เหมือนกัน
คือจะบอกว่ายิ่งช่วงหลังกินข้าวเที่ยง
แล้วขับรถนะอิ่มแล้วแดดส่องหน้า

ระมัดระวังนะคุณผู้ชมเรื่องนี้มันแค่วูบเดียววินาทีเดียวจริง